ลิ้นกับฟันพบกัน
ที่ไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟถ้าไกลกัน
ได้ก็ดี หมากับแมวมา

ทุกทีต่างไม่เค

จา นกยิงโครงโผลง

ยง อ้อยอีเอียงเถียงกัน
ตลอดเวลา สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ คุณมิ้นคุณกอล์ฟครับผ มอารมณ์ สวัสดีค่ะ
แบบนี้นะครับ ต้องมีกับ
ฟันลิ้นกับฟันอะไรนิดนึง

บริโภคข่าวของเราต้องไม่ต้อง
ซึ้งไม่ต้องลึกเอาตรงๆไปเลยเจอคุณ

ควันก็บอกไปเลยนะครับเรื่องอย่าง
นี้นะครับ ต้องเป็นที่ สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ แม่อารมณ์ ที่

แบบนี้นะครับข่าวเช้าตู่มาแล้วครับผม

แบบสีสันครับพี่น้องครับ

ชมได้เลยครับ ทิศเป้มาแล้วครับ วันนี้
วันดีขอให้มีความสุขนะ

ต่อไปนี้สอนให้รู้ว่าอย่ามากวน
ใจเหมียว บอกแล้วว่าอย่ายั่วอย่า

มาขู่เหนียวงับตะปบเอาหรอกแม่
อารมณ์เสียแต่เช้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
การโชว์ครั้งนี้จับตาดูให้ดี

เพราะว่าร่างกายผมไม่ติดไฟครับ
แต่เอ๊ะ ลืมไปว่ายังมีสิ่งหนึ่งหรือเปล่าครับคุณพี่ที่ติดไฟ
เอาอุปกรณ์ดับไฟมาดับด่วนด้วยครับร้อนร้อนร้อน
ลมหนาวเริ่มมาอีกแล้ว
น้องแก้วจะหนาวหรือไม่

หนูขอหาเครื่องนุ่งห่มหน่อยค่ะ

น้องนกขอขนไปทำรองรังหน่อยนะ

หล่อจังเลย

ก้นกระทะแบบนี้ได้ทันที
นำเอาไปทาที่คิ้วสวยไหมครับสวยไหมครับ
โดกดำไม่มีคนรู้ราคาคิ้วราคาประหยัด
สบายใจเฉิบเลยฮะ สนใจลองได้เลย
ถ้าเป็นแบบนี้นะ ทิดเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป